เป็นเหตุฆาตกรรมสยองคุณผู้ชมดูสิด้านหลัง
ฆ่าโหดมีดปาดคอฉกชิงทอง
ที่เห็นทองอยู่หลังพี่เบิร์ตจริงคือมันไม่ใช่แผงทองนะ
มันคือทองที่เขาใส่สร้อยคอทองคำ
สร้อยข้อมือหกบาทอะพี่เบิร์ตแล้วคือเขาไม่ได้ใส่
คือปกติเป็นคนชอบใส่โชว์แต่แฟนเตือนแล้ว
ฝั่งผู้ชายบอกเฮ้ยเธอเธออย่าใส่เยอะเลยมันอันตราย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในห้องในคอนโดนะ
ผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าปาดคอ
และที่สำคัญกระป๋องที่ใส่พวกแบบสร้อยคอทองคำข้อมือทองคำ
ทองพวกนั้นหายไปพร้อมกับกระเป๋าตังค์แล้วก็เงินสด
รวมมูลค่าของทั้งหมดที่หายไปนี่ประมาณสองแสนได้
แล้วดูสิกลายเป็นสภาพศพแบบสยองเลยนะ

เหตุการณ์นี้เดี๋ยวต้องไปไล่เลียงไทม์ไลน์อีกทีนึง
คุณผู้ชมว่ามันเกิดช่วงเวลาไหนกันแน่
เมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งช่วงตีสี่กว่า
ว่ามันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในคอนโดแห่งนี้
อยู่แถวพระประแดงที่สมุทรปราการค่ะ
แล้วในที่เกิดเหตุอยู่ที่ชั้นสามเป็นห้องพักชั้นสาม
พอเข้าไปดูเนี่ยจริงเห็นแต่หน้าห้องเลยนะ
เห็นเป็นรอยเท้าเปื้อนเลือด
แล้วเข้าไปดูในห้องเจอศพของนางสาววารินเสือมาก
อายุสามสิบสี่ปีสภาพคือนอนหงายอยู่แล้วลำคอมีแผล
ปาดด้วยของมีคมตามเนื้อตามตัวก็มีแผล
โดนของมีคมแทงโดนปาดหลายแห่งเลยค่ะ
แล้วตรวจสอบดูมีดมีดอยู่ไหนอาวุธมีดที่ใช้แทงที่ใช้ปาดคนผู้ตายอยู่ไหน

แล้วดูในห้องนะก็ไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นอะไร
แต่ว่าทองน่ะสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ
อย่างที่บอกค่ะคือสร้อยคอทองคำนะสองเส้น
หนักสามบาทเส้นหนึ่งหนักสองสลึงเส้นหนึ่ง
แล้วก็ยังมีสร้อยข้อมือสองบาทอีกเส้นหนึ่ง
แล้วกระเป๋ากระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ของคนตายมีเงินสดอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท
หายไปถึงบอกไงรวมแล้วทรัพย์สินเนี่ยมาประมาณสักสองแสนได้ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องถามฝั่งแฟนนุ่ม
เพราะว่าห้องนี้จริงชายหญิงคู่นี้เขาก็อยู่ด้วยกันสองคน
แฟนนุ่มเนี่ยคือนายพีรพงศ์หรือว่านายตั้มธรรมนุกูลอายุสี่สิบปีค่ะ

เพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยนะผมจะออกไปทำงานหกโมงเช้า
แล้วจะกลับมาอีกทีนึงน่ะตอนประมาณตีสามกับตีสี่
ทีนี้วันที่เกิดเหตุผมกลับมาประมาณสักตี

ปกติแฟนผมจะเป็นคนมาเปิดประตูให้
แต่ไอ้วันนั้นน่ะแฟนไม่มาเปิดไม่ตอบรับผมเอกใจแล้ว
ทำไมไม่เปิดผมก็เลยเอากุญแจของผมนี่แหละไขเข้าห้องไป
แล้วพอไปถึงผมเจอสภาพแฟนนอนคว่ำหน้าอยู่
ทีนี้แล้วพอผมจับพลิกตัวขึ้นมาอ้าวมีเลือด
แล้วยังเหมือนกับตบแก้มเพื่อแบบเหมือนกับปลุกปลุกให้เขาตื่น

ที่มีแผลตามเนื้อตามตัวมีแผลอีกหลายแห่งเลย
ดังนั้นเขาก็ตรวจสอบทรัพย์สินในห้อง
อ้าวกระป๋องที่ใส่ทองอยู่ทองมันหายไป

หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาก็เลยโทรบอกน้าของผู้ตาย

เขาก็เขาต้องก็นานนะครับก็เอกใจว่าทำไมไม่เปิดทุกครั้งเขาจะมาเปิด
ใช่ไหมครับเพราะเขาไม่คนไม่นอนขี้เศร้าอยู่แล้ว พลิกมาก็เลือดเต็มตัวครับ ตอนนั้น
รู้ไหมว่าแฟนโดนปาดคอ ยังครับยังกำลังแบบ ตบหน้าอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับตอนนี้หันปุ๊บเจอมือไปโดน แล้วก็ไปจับมือเขาก็ คือปลุกเรียกให้เรียกให้ตื่น
มี บาดมือด้วยครับ บาดแขนนะครับ แล้วผมก็เคาะทองนะครับ แฟนเรา
ชอบใส่ไหมปกติ ชอบครับ ชอบใส่ปกติใส่เดินนู่นนี่นั่นเนี่ย
ใช่ครับ ก็
เคยบอกว่า ถ้าไปไหนอะไรไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ

เนี่ยคุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้นะมันมีความแปลกที่เบิร์ตฟังอยู่
เมื่อกี้คุณน้ำแข็งว่ายังไงนะครับ
คุณน้ำแข็งว่าพี่เขาใช้กุญแจเปิดประตูเข้าไป
เปิดประตูเข้าไปแสดงว่าคนร้ายจะต้องไม่ได้เข้าจากด้านหน้า
พี่เขาอยู่ชั้นสามคนร้ายเข้าไงอะ
แต่แต่ว่ารอยเลือดมันอยู่หน้าห้องไงรอยเท้าเปื้อนเลือด
แต่พี่เขาใช้กุญแจเปิดประตูเข้าไป
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมไอ้เรื่องความแปลกน่ะมันยังมีนะ
เพราะว่าอะไรตอนแรกที่ฝั่งแฟนนุ่มบอกว่า
ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่านะนะยังโทรคุยกับแฟนสาวอยู่เลย
แล้วตอนโทรคุยน่ะคือก็เหมือนกับก็ถามกันนั่นแหละเรื่องแบบกินข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วหลังจากนั้นพอเขากลับมาประมาณแบบตีสี่ใช่ไหมปรากฏว่าแฟนโดนฆ่าตายไปแล้ว
เพราะเขาเคยเตือนแฟนสาวแล้วล่ะว่าอย่าใส่ทองอย่าใส่ทอง
แต่อย่างหนึ่งที่จะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คือตรงนี้มันตอนแรกเขาบอกว่าเลิกงานแล้วขึ้นไปที่ห้องเลย
แต่ไอ้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันยังไงนะเนี่ยตรงเนี้ย
พิรพงศ์เนี่ยฮะสามีของผู้ตายเนี่ยนะ
เขากลับเข้ามาที่คอนโดกับเพื่อนอีก คนนึงตอนประมาณเกือบเกือบตีสี่ ค่ะ

หลังจากนั้นครับพีรพงศ์กับเพื่อนก็เดินเข้าไปในร้านขายของชำที่เห็นอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชม

แล้วก็ทักทักทายคนขายของในร้านด้วยนะว่าเนี่ยพี่ผมเพิ่งเลิกงาน
แล้วก็ซื้อเบียร์เป็นแค่แป๊บเดียว
พีรพงศ์กับเพื่อนก็เดินออกจากร้านไป

จะเห็นว่าพีรพงศ์และเพื่อนเดินผ่านเดินผ่านกล้องวงจรปิดแล้วค่อยขึ้นไปบนตึกครับ
นี่แหละคุณผู้ชมแล้วอย่างที่บอกค่ะว่านอกจากถามตัวฝั่งแฟนหนุ่มของผู้ตายแล้วนะ
น้าชายด้วยน้าชายที่แฟนหนุ่มบอกว่าตอนไปถึงไปเห็นแฟนมีเลือดใช่ไหม

คือน้าชายบอกแบบนี้บอกว่าทางฝั่งผู้ชายนะโทรมาหาผมตอนตีสี่แปดนาที
ว่าเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็คือหลานผมนี่แหละโดนปาดคอตาย
แล้วเล่าให้ฟังว่าเลิกงานมาตอนตีสี่กลับขึ้นห้องมา

เปิดประตูไม่มีคนเปิดก็เลยไขเข้าไปแล้วไปเห็นว่าแฟนตายแล้ว
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของเงื่อนเวลา
แบบนี้ คนร้ายน่าจะปีนขึ้นมา ใช่

คือแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นแปลว่าก่อเหตุเสร็จแล้วออกข้างหน้าประตูเหรอ?

แต่พี่เขาบอกว่าพี่เขาไขกุญแจเข้ามา
อืม คนร้ายมันจะออกแล้วล็อกประตูเหรอ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ สงสัยไปเรื่อย ไม่รู้
แต่ทีนี้ทีนี้เรื่องนี้ค่ะพอมันเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญแบบนี้นะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

จัดชุดทำงานแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด
แรกเนี่ยต้องไปไล่กล้องวงจรปิดทั่วอาคาร
แล้วก็ดูบริเวณนอกอาคารด้วยเร่งตามตัวคนร้าย
ชุดที่สองเนี่ยต้องไปสอบปากคำฝั่งผู้ชายนะ

แล้วก็กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่พักอยู่แถวนั้น

ทีนี้จากการสอบรู้ว่าทาง ฝั่งผู้หญิง ทำงานอยู่ที่โรงงานคนไหนคนไหนเสื้อเหลือง
สามีหรือว่าแฟนนุ่มเนี่ยนะเขาก็ทำงานเกี่ยวกับห้องเย็น
แล้วออกต่างจังหวัดบ่อยคบหากันมาประมาณแปดเก้าปีแล้ว
มีลูกชายคนนึงค่ะอายุเจ็ดขวบ
ก่อนหน้านี้สองคนเขาไม่ได้มีเหตุทะเลาะอะไรเลย
แล้วเท่าที่รู้ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองด้วย
ทีนี้วันที่เกิดเหตุคนที่อยู่ห้องข้าง
ข้างเขาบอกว่าไงรู้ไหมตีสี่ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าห้องนี้หรือเปล่าที่มีเหตุฆ่ากันตายหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้ตำรวจทำงานก่อนละกันค่ะตรงนี้
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะ
แต่มุ่งไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์

เพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันด้วยอืม
แปลกอันนี้ ต้องดูต้อง ตามคดีนี้ต้อง ตาม นะครับ ก็ ไม่ใช่แค่พวกเราสงสัยคนดูก็คอมเมนต์บอกเออพิรุธเยอะเหลือเกิน ค่ะ